เรามาเริ่มที่เรื่องของวันครูกันก่อนคุณผู้ชมครับ
วันนี้ท่านนายกก็ไปเป็นประธานในการเปิดงานวันครูประจำปี สองพันห้าร้อย
พร้อมเปิดเผยได้ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ
พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษา

พร้อมแนะนำว่าคุณครูนั้นต้องพัฒนาตัวเองนะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีครับ
เป็นประธานพิธีเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้า
พร้อมด้วยนายแพทย์ธีรเกียจเจริญเศรษฐศิลป์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ร่วมประกอบพิธีบูชาบุรพาจารย์
กล่าวปฏิญาณตนพร้อมกันทั่วประเทศ

และทำพิธีคารวะครูอาวุโสของนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่าน
คือพลตรีหญิงศรีสมรทังสุบุตรนะครับ
และพลตรีหญิงอรพินเพชรพรอย
เพื่อแสดงความกระตันยูกระตะเวทีและน้อมรำลึกถึงพระคุณของครูครับ
นายกรัฐมนตรีกล่าวตอนหนึ่งว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงเคยตรัสไว้ว่าประเทศต้องพัฒนาแบบตะวันตก
และตะวันออกให้สมดุลกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่
พัฒนาด้วยหลักการเศรษฐกิจพอเพียง

ทรงให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาและการต่อยอด
้อมนำพระราชดำรัฐรัชกาลที่๙มาปรับใช้

เพื่อให้ระบบการศึกษานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุด

พร้อมกับยืนยันว่ารัฐบาลนั้นมีความพร้อมในการดูแลและสนับสนุนครู
ให้มีเกียรติและศักดิ์ศรีรวมไปถึงปัญหาหนี้สินของครูด้วย
ครูเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
อาชีพครูในฐานะผู้บ่มเพาะอนาคตของชาติ
สมควรถูกยกย่องให้มีเกียรติ
อีกทั้งต้องสร้างแรงจูงใจเรื่องของรายได้
เพื่อให้คนเก่งมาเป็นครูให้มากขึ้น

ขอส่งความปรัฐนาดีและร่วมระลึกถึงพระคุณของครู
ผู้เสียสละเพื่อสังคมอย่างแท้จริงครับ